เพราะว่าเราชอบมากชอบทำบุญ

เข้ากวนไหนบอกเลยว่าฮากระจาย

แล้วพี่หลุยคือตลกที่งานชุกมากเลย

ทะเลที่บ้านเพจังหวัดระยอง
เออนะคะซึ่งเคล็ดลับความปังของพี่หลุย
อยู่ที่การชอบฟังธรรมะบ่อยค่ะ

ฟังให้มันซึมเข้าไปในจิตใจ

วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี
บูชาตั้งแต่สมัยร้องลำลิเก

อย่างพี่หลุยนี่โทษนะคะพระอะไรเอ่ยค่ะ
อันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง

แต่ถ้ายุคนี้ถ้าเราไม่มองความเชื่อ

คือเราก็รู้สึกว่า อ่า
มีภาพไปกับเราอะไรประมาณนี้

ส่วนเรื่องที่พี่หลุยอยากฝากถาม

เพื่อบอกละตลกรุ่นลูกรุ่นหลานนะคือ

ในดวงใจของคนไทยหลายต่อหลายคนไง

นะ พี่โน้ตด้วยนะคุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่หลุยกันค่ะ โน้ต
ก็เหมือนในวงการเนี่ยอยู่ให้เป็นอยู่ให้นานยาก

แต่อยู่ให้นานคงแบบที่ทุกคนยอมรับ
ตั้งอดีตถึงปัจจุบันได้นั่นแหละถึงจะดี
เหมือนดาราผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายคน
ที่ว่าเป็นตำนานทั้งที่อยู่และที่เสียชีวิตไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยอย่างวงการตลกก็พี่เด๋อ
ทำไมเขาถึงคงความดังเขาได้จนถึงทุกวันนี้

เออนะเมื่อกี้อาโน๊ตนะก็บอกว่าเวลาแกไปไหนมาไหนอะนะ

สอง แล้วก็บ่ายสอง งั้นตกงานแล้ว เรียกว่า

เป็นคนใจกว้าง